ตรวจสอบกันก่อนดีกว่าเรื่องของเรือที่คลองแสนแสบระ
ใช่นะครับก็ตรวจสอบย้อนไปตั้งแต่เมื่อวาน

ทีมข่าวของเราก็มีการรายงานสดให้คุณผู้ชมทราบอย่างต่อเนื่อง
ตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็ทางด้านผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็มีการตั้งรองผู้บังคับการตำรวจนครบานสี่ในการคุมทีมนะฮะ
ในการสืบสวนสอบสวนเหตุการณ์เรือคลองแสนแสบที่ระเบิด
ทำให้ผู้โดยสารทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ
เมื่อวานไล่เรียงจำนวนผู้โดยสารมาทั้ง ยี่สิบ กว่า
คนห้าสิบคน ขึ้นไปเรื่อย
เพิ่มขึ้นมาเรื่อยเป็นหกสิบกว่าคนนะครับ
ขณะที่ผู้เกี่ยวข้องยังไม่สรุปสาเหตุ
ว่าเหตุการณ์ครั้งนี้เกิดจากสาเหตุอะไร
นี่เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับที่บันทึกได้ขณะเกิดเหตุ
นี่ระเบิดไปแล้วผู้โดยสารก็วิ่งหนีกันชุลมุนเลยนะฮะ

โดยกล้องวงจรปิดที่วัดเทพรีลาย่านหัวหมาก
บันทึกภาพวินาทีที่เรือโดยสารของบริษัทครอบครัวขนส่งจำกัด
ระหว่างวัดศรีบุญเรืองไปยังประตูน้ำ

ขณะที่นายบุญเลิศวะโนปะคนขับเรือกำลังนำเรือโดยสารลำนี้
เข้าเทียบท่าเรือซึ่งอยู่ด้านหลังวัดเทพลีลานะครับ
ขณะเกิดเหตุผู้โดยสารอยู่บนเรือต่างวิ่งหนีเอาชีวิตรอด

หลังเกิดเหตุพลเมืองดีที่เห็นเหตุการณ์
แล้วก็เจ้าหน้าที่กู้ภัยก็เร่งเข้าให้การช่วยเหลือผู้บาดเจ็บนะครับ

เหตุการณ์นี้สรุปแล้วมีผู้โดยสารได้รับบาดเจ็บ หกสิบเจ็ด คน
อาการสาหัสสองคนเป็นนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นนะครับ
แล้วก็ได้รับบาดเจ็บจากการถูกไฟลวก
เข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลเปาโลโชคชัยสี่อาการสาหัส
นอกจากนี้มีชาวต่างชาติคือชาวต่างชาติรวมทั้งหมดสี่คน ค่ะ
ก็เป็นภาพเหตุการณ์ที่เห็นกันสดเลยนะฮะ
ใช่แล้วส่วนฝากฝั่งของพลตำรวจโทสานิตมหาถาวร
รักษาราชการแทนผู้บัญชาการตำรวจนครบาล

พร้อมทั้งสั่งตำรวจกันประชาชน
และผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องออกจากจุดเกิดเหตุ
โดยรักษาการผู้บัญชาการตำรวจนครบานบอกว่าตอนนี้

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งนี้มาจากสาเหตุใดนะคะ
เพราะจะต้องรอผู้เชี่ยวชาญและผู้ที่เกี่ยวข้องนั้น

ซึ่งก็จะตรวจสอบพร้อมกับเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐาน

เป็นคดีที่อยู่ในความสนใจของประชาชน
แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่กระทบกับประชาชน
ใช้บริการขนส่งทางเรือโดยตรง
ก็เลยสั่งการให้พันธมตเอกทวีรัฐศรีธวัฒนพงศ์
รองผู้บังคับการตำรวจนครบาลสี่เป็นหัวหน้าคณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงค่ะ
ซึ่งตำรวจก็จะสอบสวนนะคะว่าอุปกรณ์ที่นำมาใช้เป็นพลังงานทดแทน
ทางทีมวิศวกรนำมาประกอบกับเรือลำนี้
ได้รับมาตรฐานทางอุตสาหกรรมหรือว่ามอกหรือไม่
รวมทั้งจะสอบสวนว่าเกิดจากความประมาทของคนขับเรือด้วยหรือไม่
นอกจากนี้ก็ยังจะสอบสวนเจ้าของบริษัทเดินเรือค่ะ
ว่าได้ตรวจสอบสภาพของเรือที่นำมาให้บริการประชาชนอยู่เป็นประจำหรือไม่
เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนี้นะคะจะต้องมีคนรับผิดชอบ
เนื่องจากมีประชาชนได้รับบาดเจ็บเป็นจำนวนมากนะคะ
แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่โอ้โหประชาชนก็สนใจแล้วก็ไม่มั่นใจ
บอกจะขึ้นเรือโดยสารได้อีกไหมเนี่ยปลอดภัยไหมเนี่ยนะฮะเป็นคำถามมากมายนะครับ
ทางตำรวจนครบานหัวหมากก็เมื่อวานนี้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
พบว่าเรือที่เกิดระเบิดเป็นเรือไม้นะครับ
สามารถรองรับผู้โดยสารทั้งนั่งและก็ยืนได้ไม่ต่ำกว่าร้อยคน
โดยตำรวจพบว่าจุดเกิดเหตุอยู่บริเวณส่วนท้ายของเรือ
เพราะว่าตอนแรกคนบอกถังแก๊สระเบิดหรือเปล่า
หรือว่าเป็นตัวเครื่องยนต์ที่ระเบิดกันแน่นะครับ
แต่ปรากฏว่าเขาบอกว่าเป็นช่วงระหว่างจุดวางเครื่องยนต์ถึงถังแก๊ส
ซึ่งอาจจะมีท่อซึ่งอาจจะมีเชื้อเพลิงที่ไหลไปตามท่อ

แล้วก็เจ้าหน้าที่มีการกันคนออกนอกพื้นที่เกรงว่าจะเกิดระเบิดซ้ำขึ้นอีกนะครับ

ใช่ค่ะซึ่งหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อวานนี้นะคะ
เป็นข่าวเป็นคราวติดตามกันมาตลอดทั้งวัน
เรื่องนี้เนี่ยนายกรัฐมนตรีก็แสดงความเป็นห่วงผู้ที่ได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็มีการสั่งการให้ดูแลเรื่องนี้อย่างเต็มที่ด้วยนะคะใช่ครับ